ที่สาวคนนี้บ้างนะคะต้องเรียกว่าไฟแรงจริง
สำหรับปันสุธตานะคะเรียนจบปุ๊บขอเรียกคุณพ่อค่ะ
ทำธุรกิจปั๊บเลยได้ข่าวว่าควักเงินตัวเองด้วยนะ
ร่วมสิบล้านบาททีเดียวเพราะว่าจะเปิดร้านอาหารหรูย่านสาทรค่ะ
งานนี้ปันจริงจังเลยนะถึงขั้นขอพักเรื่องที่จะไปเรียนต่อเมืองนอกไว้ก่อน
ขอก่อนเลยอยากจะมาทำร้านอาหารก่อน
แถมนะคะไม่ให้แฟนหนุ่มคุณไบร์ทเนี่ยลงทุนด้วยเพราะว่ากลัวจะทะเลาะกันค่ะ
แต่ว่ากลัวเจ๊งไม่เจ๊งนะเดี๋ยวปันบอกว่าขอสู้ตายค่ะ
คือปันตลอดเวลาที่เป็นคือเราเป็นคนชอบกินนู่นกินนี่เป็นคนชอบไปร้านอาหาร
แล้วก็แบบอยากกินอาหารแบบนี้แต่หากินไม่ได้

ธุรกิจแรกที่ลงมือทำอย่างเต็มตัว
แล้วก็ลงทุนเยอะมากเช่นกัน
ก็คาดว่าจะเปิดได้ประมาณธันวา นะคะก็ย่านหรูสาทร